ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลามีเพื่อนยืมของเราไปแล้วอิดออดไม่ยอมคืน

ยืมของกันมากันไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องคืน

สนี้นะคะที่นนทบุรีค่ะสองคนเป็นเพื่อนกัน
คนนี้คนแรกเนี่ยยืมปืนเพื่อนไป
พอเพื่อนไปทวงไม่คืน
เพื่อนเลยบอกเอางี้งั้นฉันยึดมอเตอร์ไซค์แกมา

เอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วเอาปืนมาคืนฉันด้วย
แต่ปรากฏว่าวันที่นัดไปเพื่อจะยื่นหมูยื่นแมวนะคะ
ยื่นเลยทั้งหมูทั้งแมวยื่นลูกกระสุนใส่กันอย่างเดียว
เจ้าของปืนที่ถูกยืมไปที่ไปเอารถมอเตอร์ไซค์เพื่อนมา

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่สพไซน้อยค่ะรับแจ้งเหตุคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นี่ค่ะผู้ตายคือนายทศพลเมืองที่รัก

โดนยิงสะพรุนเลยนะคะเป็นสิบนัดนะคะ
ที่หลังเอวหลังขวาเนี่ยมีรอยกระสุนเนี่ยเจ็ดรู

เอวอีกหนึ่งนัดต้นขาขวาอีกสองนัด
น่องขวาสองนัดและเหนือข้อเท้าซ้ายอีกสองนัดนะคะ
ในกระเป๋าสะพายของผู้ตายเองเนี่ยมีปืนด้วย
ปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกและกระสุนสี่นัดค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นสะพานสวนตาวุฒินะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองพราวงายอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ตรงนั้นมีปลอกกระสุนปืนจุดสี่ห้าตกอยู่สองปลอก
แล้วก็เก้ามอมออีกสามปลอกค่ะ
จากผู้ตายแล้วยังมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายคือ
นายอิสมาแอลดือเละอายุยี่สิบแปดปีคนนี้บาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ
สอบสวนเบื้องต้นที่สพไซน้อยนายอิสมาแอลบอกว่า
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันคือเขาเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
วันนั้นผู้ตายชวนบอกว่าจะไปทวงของคืนจากเพื่อน
เพื่อนชื่อในเบ้นก็เลยไปด้วยกัน
แต่จังหวะที่ไปทวงก็ไม่รู้เขาทวงกันที่ท่าไหน
ทวงเป็นต่อยจากต่อยเป็นยิงเขาก็พยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
แต่ก็นี่ได้แผลติดศีรษะมาด้วยนะคะ
เราได้คุยกับนางนันทิยาเพชรมณีนะคะ
เธอเป็นคนขับรถกระบะให้ผู้ตาย
บอกว่าผู้ตายเนี่ยจ้างวานเธอกับสามีให้ขับกระบะบรรทุกมอเตอร์ไซค์ไปคืนเพื่อนที่ชื่อเบ้น
ซึ่งผู้ตายเนี่ยไปกับแฟนสาวแล้วก็เพื่อนแล้วก็แฟนของเพื่อนอีก

ปืนของผู้ตายไปแล้วไม่ยอมคืน
ก็เลยผู้ตายไปยึดรถมอเตอร์ไซค์ของเบ้นมา
ต่อมาก็เลยมีการตกลงนัดแนะกันว่าอะเดี๋ยวแลกของคืนกัน
แล้วผู้ตายก็มาว่าจ้างเธอกับสามีให้ขับกระบะไปให้
ส่วนนางสาวนิสารัฐตาดทองไซนะคะ
ภรรยาของผู้ตายก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนคนนี้คือ
ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นนัดกันนัดกับเบ้นว่าจะเอาของไปแลกกันเธอเดินลงไปพร้อมกับสามีที่เสียชีวิตเนี่ยที่จุดนัดพบเห็นคุยกันสักพักหนึ่ง
เองก็เอาพวกมาหลายคนแล้วก็เอาปืนมาด้วย
แล้วสุดท้ายเธอเห็นเบ้นกับสามีเธอต่อยกันแล้วก็เริ่มมีการรุมทำร้ายกัน
ตัวเธอเข้าไปห้ามแล้วแต่ไม่เป็นผลเลยสักพักเดียวเท่านั้นแหละ
เสียงปืนดังขึ้นปุ้งปั้งปุ้งปั้งหลายนัดสามีเธอถูกยิงพรุนแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิต
เรื่องนี้รองผู้กำกับการสพไซน้อยบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ตอนนี้ชุดสืบลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ล่าตัวแล้วด้วย
ส่วนสาเหตุก็คิดว่าน่าจะมาจากประเด็นเรื่องของการยืมปืนยึดรถกันเนี่ยแหละค่ะ
จนกระทั่งชุดสืบรวบตัวนายเดชาปฐุมสิทธิ์วัยยี่สิบเก้าปีหรือในเบ้น
คนก่อเหตุได้ที่บ้านเช่าในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นจังหวะกำลังจะขับรถนำทุเรียนไปขายค่ะเบื้องต้นให้การภาคเศษนะคะ

แล้วน้องผมมันอะคือว่ามันยิงผมปุ๊บผมก็วิ่งเข้ามารถแล้ว
ผมห่วงเมียผมเมียผมท้อง นี่ค่ะ
บอกแค่ว่ามีการชกต่อยจริงอันนี้ยอมรับ
แต่บอกว่าไม่ได้เป็นคนยิงและไม่รู้ด้วยว่าใครยิง
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่านะคะ
แล้วก็นำตัวไปสอบเค้นอย่างละเอียดด้วย